ต่อที่เรื่องของอาหารทะเลแถวหัวหินกันหน่อยนะครับ
มีคนไปเที่ยวแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าสั่งอาหารเขาจะได้นั่งเตียงผ้าใบฟรี
ปกติเขาจะคิดราคากันร้อยหรือสามร้อยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เบ็ดเสร็จแล้วไปโดนไปสองพันกว่าบาท

เป็นเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบร้านอาหารชื่อว่าป้าแก้วซีฟู้ดนะครับ
ของนางอารีนุ่มเจริญอายุหกสิบเจ็ดปีเพราะว่ามีคนใช้เฟซบุ๊กเนี่ยเขาถ่ายภาพ
แล้วข้อมูลเนี่ยไปโพสต์บอกว่าโอ้โห ร้านนี้แพงจังเลยครับ
สอดคล้องกับอาหารที่ได้มาเลยรู้สึกเหมือนโดนบังคับให้สั่ง
เสร็จละสองพันสามร้อยเพื่อแลกกับการนั่งเก้าอี้ฟรีนะครับ
นางอารีเขาบอกนะฮะว่าก่อนที่จะคิดเงินเนี่ย
มีการส่งบินให้กับลูกค้าตรวจสอบแล้วแต่เอ๊ะก็ไม่มีใครพูดอะไรนี่
อืมมีเพียงผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าอาหารแพงนะ
ทางร้านก็เลยเอาเมนูเทียบให้ดูว่าทุกอย่างเนี่ยราคาเป็นไปตามที่อยู่ในเมนู
เอาไว้ตั้งแต่แรกยืนยันว่าขายตามเมนูทุกอย่าง
ทำตามกฎกติกาทุกข้อไม่ได้บังคับให้สั่งนะนะฮะ
สั่งมากสั่งน้อยก็นั่งฟรีส่วนป้าออสพนักงานร้านที่รับออเดอร์
บอกว่าทางร้านจะมีเมนูแล้วก็ระบุราคาชัดเจน
ลูกค้าสั่งหรือไม่สั่งก็ได้ราคายืนยันว่าไม่ได้ขายแพงเกินจริง
เพราะขายตามราคาตามท้องตลาดนะครับ
ตอนกินเมนูเขาไม่ให้ดูดูสิ ข้างหน้าเขามีบอกหมดรู้หมดพอเก็บตังค์อ้าว แพงอีกแล้ว นั่นก็แพงนี่ก็แพงตอนกินไม่แพงเลย แล้วพอพอเกิดปัญหาอย่างนี้เรา
รู้สึกยังไง รู้สึกว่ามันไส้ไง เออมันไส้ อยากเจอคนกิน มาเลยบอกว่ายายออสรออยู่ทะเลเนี่ยให้มาพายมาโคตรพ่อคุณแม่ผมเจอนี่แหละ โอ้ป้าออดของขึ้นเลย
ยายออสรออยู่ทะเลมาเลยอยากเจอคนกิน มันไส้นะนะ
ทางด้านของนายประสบชัยภูลเกิดเป็นพาณิชย์จังหวัดประจวบคิริขัน
บอกว่าก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าผู้ประกอบการร้านค้าให้บริการลักษณะคล้ายกับคมคูหลอกลวงและเอาเปรียบผู้บริโภค
ถ้าตรวจสอบว่าเป็นจริงตามที่โพสต์เจ้าของร้านก็ต้องมีความผิดฐานคดีอาญาเหมือนกันนะครับ
เรื่องของหลอกลวงนะฮะ จากการตรวจสอบร้านป้าแก้วซีฟู้ดราคาบางเมนูก็สูงเกินจริงเหมือนกันนะไปดูแล้วเนี่ยมีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยสินค้าและบริการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สุดท้ายโดนเปรียบเทียบปรับไป หนึ่งพัน บาทนะครับ นะแล้วก็มีเมนูมากกว่าหนึ่งเมนูแต่ละเมนูราคาไม่ตรงกันด้วยนะ หมายถึงว่าราคาแต่ละแต่ละใบมันไม่ตรงค่ะ อืม ค่ะ กันนะ นะส่วนในกรณีอื่นๆเนี่ยก็ต้องให้เจ้าของโพสต์เนี่ยมาให้ปากคำ ต่อไปพร้อมฝากเตือนนักท่องเที่ยวถ้ารู้สึกไม่เป็น อ้อ

จริงเวลาไปร้านแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า
เรามีสิทธิ์ไม่กินได้นะ
ถ้าดูเมนูแล้วเห็นรู้สึกว่าแพงจังเลยอะ
แล้วบอกขอโทษนะคะแล้วลุกขึ้นไม่กินไปกินร้านอื่นได้
เราเห็นแล้วราคาขึ้นไว้ตรงนั้นแล้วแล้วเราสั่งอะ
มันมันคือการยอมรับไปแล้วนะคะก็ต้องตรวจสอบด้วย
ยกเว้นว่าเขาจะมีผู้ชายสี่ห้าคนมายืนคุมบอกว่าจะสั่งไม่สั่ง
จะจ่ายไม่จ่าย อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ